โดยคณะกรรมการพิจารณา วินัยมารยาท
ประกาศลงโทษผู้ตัดสินมงคลชัยเพชรศรี
ผู้ตัดสินรวมทั้งผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ
โชตระวีทองดวงห้ามทำหน้าที่โดยไม่มีกำหนด
ทั้งที่มารินโยผู้ทำประตูอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า
ก่อนจะเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
และสุดท้ายนะครับประจวบก็ดวลจุดโทษชนะไป แปดต่อเจ็ด
เรื่องนี้ได้เข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทนะครับ
โดยผ่านคณะกรรมการประเมินผู้ตัดสิน
ก่อนสรุปว่าผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสินผิดพลาดร่วมกัน
เพราะจังหวะนี้ทีมที่เป็นฝ่ายรับเสียเปรียบชัดเจนครับ